ครับ สองพันสิบแปด นัดที่ทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนทีมชาติมาเลเซียนะครับที่บูกิจจาริล ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าผู้ตัดสินในเกมนี้คือฟู่หมิง
ผู้ตัดสินชาวจีนที่เคยมีกรณีตัดสินค้านทีมชาติไทย
รวมทั้งแจกใบแดงให้กับสหรัฐอยู่เย็นในฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายที่ไทยบุกไปแพ้ซาอุดิอาระเบีย ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
โดยได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าผู้ตัดสินในเกมนี้จะเป็นผู้ตัดสินชาวโอมาน
ซึ่งไม่เคยตัดสินในฟุตบอลอาเซียนคลับในปีนี้มาก่อน
จึงเป็นการสยบกระแสในเรื่องของผู้ตัดสินในเกมแมตช์นี้นะครับ